คุณผู้ชมคะวันแม่ปีนี้หลายคนก็มีโอกาสได้อยู่กับคุณแม่
พาคุณแม่ไปทานข้าวบ้างก็หายไปอย่างที่ข่าวที่คุณอ่าน

แต่กิจกรรมที่จัดขึ้นที่โรงเรียนลูกอย่างดิฉันเนี่ย
มีโอกาสได้ไปร่วมแต่บางคนก็ไม่มีโอกาสได้ไปร่วม

ยุคเทคโนโลยีแบบนี้ก็ไหว้แม่ สี่จุดศูนย์
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะคะ
ได้มีการเผยแพร่ภาพของเด็กหญิงสุวนันอินแสง
น้องเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับหนึ่ง
โรงเรียนนาถ่อนพัฒนาอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
น้องเนี่ยคุณผู้ชมไม่ใช่กาบเก้าอี้นะคะ
กราบคุณแม่ผ่านวีดีโอคอร์ค่ะ
เพราะว่าโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมวันแม่
แต่ว่าคุณแม่ต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัด
คุณน้องเองก็เข้าใจว่าคุณแม่มีภาระต้องไปหาเงินมาเลี้ยงดู

คนที่ไปโพสต์นะคะก็คือเป็นครูที่โรงเรียนนาถ่อนพัฒนา
คุณครูโพสต์ภาพนี้โอ้โหดูแล้วขนลุกนะคะ
โพสต์ภาพนี้พร้อมกับข้อความระบุในโพสต์บอกว่า
หน้าถ่อนพัฒนา สี่จุดศูนย์ โดยแท้ แม่ทำงานอยู่ไกลมาร่วมงานไม่ได้
เทคโนโลยีในทางที่ถูกที่ควร
ลูกเข้าใจแม่สุดยอดมาก
กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ
ทีมข่าวสอบถามไปที่คุณครูผู้โพสต์ทราบว่า
แม่ของน้องสุวนันเนี่ยคือไปทำงานที่
จังหวัดชนบุรีส่วนตัวน้องเนี่ยเรียนอยู่ที่
จังหวัดนครพนมตอนแรกน้องบอกว่าจะให้คุณครูเป็น
คุณครูที่ปรึกษาเป็นแม่แทนละกัน
เพราะว่ายายแก่มากแล้วมาร่วมกิจกรรมวันแม่ที่โรงเรียนไม่ได้
แต่แม่น้องเนี่ยวีดีโอคอลมาพอดิบพอดีค่ะ
ก็เลยกราบแม่ผ่านวีดีโอคอร์คือผ่านโทรศัพท์อย่างที่เห็น
ก็เลยเป็นภาพประทับใจในปีนี้ที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ